เรื่องของความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวนะคะของคุณปันปันเต็มฟ้า
แล้วก็รวมไปถึงคุณสอนรามเทพิทักษ์ด้วยที่ต้องสูญเสียคุณพ่อแล้วก็คุณแม่กันไปนั่นเองนะคะ
มาเปิดใจนะคะถ้อยคำคำสัมภาษณ์ของทั้งคู่ค่ะ
ความรักความอาลัยจากหัวใจคนเป็นลูกนะคะอย่างสอนรามเทพิทักษ์แล้วก็ปันเต็มฟ้า
ในวันที่พวกเขาต้องยืนหยัดเข้มแข็งที่ทั้งที่หัวใจของเขานั้นกำลังร้องไห้ค่ะ
คุณแม่แหวน ฐิติมา กฤษ
ตลอด ยี่สิบเอ็ด ปี
และแม่คือผู้ให้ ที่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน ทุกวัน
ต่อจากนี้ไป น่าจะอยู่ในใจ
ลูกเสมอ และแม่จะเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของลูก เพราะลูกเชื่อว่า ถึงแม้ว่ากายของเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ใจของแม่ไม่เคยจากลูกไปไหน ขวัญรักแม่นะคะ รักแม่ที่สุด และเราจะมีเราตลอด
โดยนิสัยส่วนตัวนะครับ ป๋าก็จะเป็นคนที่ สุภาพครับ
แล้วก็ขี้เล่นนะครับ เป็นคน มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีน้ำใจนะครับ
ต่อคนที่ด้อยกว่านะครับ
ในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะครับ
เป็นสิ่งที่หมาถ่ายทอดให้พวกเราทุกๆคนที่เป็นแล้วก็ธิดา
นั่นคือคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ขั้นต้น
สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกๆคนที่เป็นลูกหลานทุกคน
ก็จะนำเอามาใช้ในการดำเนินชีวิต
แล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ
แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่มีพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามานะครับ ในพิธีฌาปนกิจของคุณพ่อนะครับ ผมกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพครับ เหนื่อยล้านานแล้ว
เธอใช้เวลาชีวิตที่ผ่านมานั้น เพื่อฉันและคนมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาว เธอสร้างมัน
ตามความฝันจนเกิดวันนี้เพราะรักและ
ความจริงใจ